คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ดูเหตุการณ์ระทึกนี้หน่อยค่ะ
นี่ด้านหลังเลยเป็นการจี้ตัวประกันนานข้ามคืนเพราะอะไร
คนที่ก่อเหตุเนี่ยเอามีดมาแล้วก็ไปบุกจับครอบครัวของอดีตผู้ใหญ่บ้าน
คิดดูสิจับห้าคนจับเป็นตัวประกันตัวผู้ใหญ่
เมียผู้ใหญ่ลูกสองแล้วก็แม่ของผู้ใหญ่
ทีนี้ตอนปล่อยปล่อยสี่คนออกมาก่อน

หรือเปล่า ไปไป
ปลอดภัยปลอดภัย ปลอดภัย เป็นอะไรเรื่องที่ทำไม ออกไปก่อนพี่ออกไปก่อนปลอดภัยแล้ว ปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้วไม่มีอะไร ไม่มีอะไรนะปลอดภัยปลอดภัยโดนแขนนะเขาตกใจ รถพยาบาลไปรถพยาบาล เอารถมาให้รถไปคันหนึ่งเอาไปไป

จังหวะที่เจ้าหน้าที่เข้าไปไปบุกชาร์จ
แล้วก็เอาตัวประกันออกมาได้เนี่ยนะคะ

คนสุดท้ายที่เป็นเมียของอดีตผู้ใหญ่บ้าน
ชุดปฏิบัติการพิเศษฉลามขาวแล้วก็ชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรปราการ

คนที่ก่อเหตุชื่อว่านายวิรัติชาวนาอายุสี่สิบสี่ปี
รู้ไหมชาววิรัติเนี่ยนะเขาเป็นอดีตลูกจ้างที่เคยขับรถสองแถว
แล้วรถสองแถวนั้นเป็นรถสองแถวของผู้ใหญ่บ้าน

เป็นลูกน้องเก่าแล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเขามีปมอะไร
ทำไมถึงต้องมาก่อเหตุแบบนี้เกี่ยวกับครอบครัวผู้ใหญ่อดีตผู้ใหญ่บ้านยังไง
เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเย็นของเมื่อวันจันทร์คุณผู้ชม

จับตัวประกันขังเอาไว้ในบ้านพักเนี่ยค่ะที่ตำบลบางฉลงอำเภอบางพลีที่สมุทรปราการน่ะ
แล้วตัวของเมียอดีตผู้ใหญ่บ้านเราขอเรียกว่านางสาวปลานะคะอายุสามสิบสามปี
คนสุดท้ายที่ช่วยออกมาได้อย่างปลอดภัย
ซึ่งคือถามว่าเมียของอดีตผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเมียได้รับบาดเจ็บอะไรหรือเปล่า
ก็ดูสิคะมีรอยบาดแผลตามร่างกายแล้วก็อยู่ในอาการช็อก
คือเขาบอกว่ามีแผลเป็นแผลจากมีดของคนร้ายด้วยนะ

ทีนี้พอเอาตัวออกมาได้นอนอยู่ที่พื้นถนนแบบนี้ใช่ไหม
หลังจากนั้นก็ต้องเอาเมียของอดีตผู้ใหญ่ส่งโรงพยาบาลบางพลีก่อน

ใช่ค่ะแต่คนที่โมโหตอนที่เจ้าหน้าที่คุมตัววิรัตได้
ก็คืออดีตผู้ใหญ่บ้าน ระงับอารมณ์ไม่อยู่จริง

เฮ้ย
โอ้โหอ่านจากปากวิรัตได้คือโอเจ็บ
คือก็ชกเข้าไปแบบเต็มที่เต็มหน้าเหมือนกันนะคะ

ทีนี้อย่างที่บอกค่ะว่าตัวนายวิรัตคนก่อเหตุเนี่ย
เขาเป็นอดีตลูกน้องเก่า ของ อดีตผู้ใหญ่บ้านด้วย
ซึ่งจริงเขาเคยขับรถสองแถวให้ใช่ไหม
แต่ว่าเขาลาออกไปได้ไม่นาน
ทำไมทำไมถึงไม่ได้ทำงานคือเขามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับพวกหนี้สิน
หนี้พนันอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้ววันที่เกิดเหตุคือช่วงเย็นของวันจันทร์
ตัววิรัติคนนี้เนี่ยนะบุกเข้าไปในบ้านแล้วเอามีดปอกผลไม้ขู่
ขู่แล้วก็ขังคนในบ้านที่บอกว่าจับห้าคนเป็นตัวประกัน
หนึ่งแหละตัวของอดีตผู้ใหญ่คือนายสมชายอนุพันธ์อายุหกสิบปี
แล้วก็มีนางเสาปาซึ่งเป็นภรรยาของของอดีตผู้ใหญ่
ลูกลูกชายอายุสิบสามลูกสาวอายุสิบสี่
แล้วก็มีแม่ของอดีตผู้ใหญ่อายุหกสิบสามปี
ทีนี้ตอนจับเอาไปขังเนี่ยตอนเย็นใช่ไหมประมาณ พอสักสองทุ่ม
ก็มีการปล่อยออกมาสี่คนปล่อยแม่ของอดีตผู้ใหญ่
ปล่อยตัวผู้ใหญ่ปล่อยลูกชายปล่อยลูกสาวมา
แต่อีกหนึ่งคนที่ไม่ยอมปล่อยน่ะคือเมียของอดีตผู้ใหญ่

ทีนี้ตำรวจก็ปิดล้อมกันทั้งคืนเลยค่ะ
จนประมาณตอนสักเจ็ดโมงเช้าของวันอังคารแล้วนะคุณผู้ชม
ตัวของผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาบอกว่าหิวน้ำ
ตำรวจก็ต้องวางแผนแล้วถ้าหิวน้ำใช่ไหม
ต้องใส่ยาสลบผสมในน้ำดื่มส่งไปให้
แล้วท้ายที่สุดเจ้าหน้าที่ก็ไปบุกจู่โจมได้
ช่วงประมาณสักแปดโมงของวันอังคารค่ะ
ก็ใช้เวลาถ้านับรวมทั้งหมด
เท่าไหร่เกือบสิบแปดชั่วโมงเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้ถามว่าทำไมวิรัติต้องมาก่อเหตุแบบนี้
เขาแค้นฝังหุ่นเขาแค้นฝังใจอะไร

วิรัติเนี่ยเคยคบหากับนางสาวปลาสักสิบปีที่แล้ว
พอคบกันปั๊บก็เลิกรากันไป
แล้วนางสาวปลาเนี่ยก็มาแต่งงาน
มาแต่งงานกับทางตัวของอดีตผู้ใหญ่บ้านคือนายสมชาย
ทีนี้ตอนที่นางสาวปลามาอยู่กับอดีตผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะคะ
วิรัติเองก็ตามตื้อค่ะแต่ว่านางสาวปลาไม่เล่นด้วย
เพราะไงก็ฉันมีผัวแล้วฉันมีครอบครัวแล้วนี่
จนนางเสาปาขาเจ็บขับรถส่งพนักงานไม่ได้

มาขับรถสองแถวทีมาส่งพนักงานที
ก็มาทำงานได้สักเดือนหนึ่งให้กินนอนที่บ้านหลังนี้เลยนะ
แล้วอีกเหตุหนึ่งเนี่ยก็น่าจะมาจากเรื่องของหนี้ล่ะค่ะ
เพราะว่าวิรัติเองเขาก็มีหนี้พนันเยอะ
อาจจะคุยเรื่องเงินแล้วตกลงกันไม่ได้หรือเปล่า
เลยจับครอบครัวของอดีตผู้ใหญ่เนี่ยกักขังไว้เป็นตัวประกันค่ะ

ก็เรียกตัวนางสาวปลากับลูกสาวเนี่ยมาสอบปากคำถึงเรื่องนี้
แล้วก็เรียกตัวนายสมชายด้วยนะมาสอบปากคำด้วย
นายสมชายเนี่ยบอกปมเหตุก็น่าจะเกิดจากวิรัตนี่แหละ

คือเขาเนี่ยพยายามต่อรองเสนอเงินให้

นี่ไงเห็นไหมเพราะว่าขนาดคุยกับทางอดีตผู้ใหญ่แล้ว
อดีตผู้ใหญ่ก็โยงไปถึงเรื่องนี้แหละค่ะ
แต่ตัวของคนก่อเหตุเองน่ะไม่ยอมพูดอะไรกับตำรวจนะ
คือเขาก็พูดแบบวกไปวนมาแล้วก็บอกว่าตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทีนี้ตำรวจก็เลยต้องส่งตัวของวิรัติผู้ก่อเหตุไปรักษาตัว
แล้วก็อายัดตัวไว้ก่อนเดี๋ยวต้องสอบปากคำ
หามูลเหตุจูงใจซิว่าไอ้ที่บอกว่าสาเหตุสองอย่างเนี่ย
เรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ กับนางสาวปลากับเรื่องหนี้สินอืม
สรุปที่มาก่อเหตุแบบนี้เนี่ยมันเรื่องอะไรกันแน่